ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของลาลาเบลพริตตี้สาววัย ยี่สิบห้า ปีนะคะ
ก็ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นว่าคดีนี้น่าจะเป็นการเชื่อมโยงทั้งสองพื้นที่
ก็คือพื้นที่แรกบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทองนนทบุรี
อีกหนึ่งพื้นที่ก็คือพื้นที่สนบุคโล
ก็เป็นพื้นที่คอนโดมิเนียมของนายน้ำอุ่นที่พบศพของลาลาเบลอยู่ที่นั่นนะคะ
น้ำอุ่นก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไป
ส่วนแก๊งที่จัดงานปาร์ตี้ก็ถูกแจ้งข้อหาในส่วนของพริตตี้เดีย
ตื่นเช้ามาปรากฏว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่
แต่ว่าทีนี้มันเชื่อมโยงในลักษณะที่ว่า
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพยานเพิ่มเติม
ในบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ย่านบางบัวทอง
แล้วก็มีการเรียกตัวญาติและคนใกล้ชิดของลาลาเบล
มาสอบปากคำเพิ่มเติมในพื้นที่สพบางบัวทองด้วยนะคะ
เพราะว่าทางตำรวจประสานงานไปทางทนายความก็พาไปหมดเลยค่ะ
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งเพื่อนสนิททั้งแฟนนุ่มหกคน
ทางทนายความของครอบครัวลาลาเบลนายพงศาราตรีบอกว่า
ได้รับการประสานจากตำรวจอย่างเร่งด่วน
เชื่อว่าที่ต้องมาให้ปากคำเพิ่มเพราะเกี่ยวยงกับวัตถุพยาน
พอดูจากเหตุการณ์จะรู้อยู่แล้วว่าต้นเหตุการเสียชีวิตของลาลาเบลมาจากไหน
และลาลาเบลสิ้นใจที่ไหน
ส่วนการชนะสูตรของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกร
ระยะเวลาการเสียชีวิตที่แคบลงจากเดิมแล้วนะคะ
ตอนนี้ทางครอบครัวก็พอรู้แล้วนะคะ
แต่ต้องถามจากพนักงานสอบสวนสนบุคโลถึงความชัดเจนอีกครั้ง
ครอบครัวยังติดใจว่าแก๊งปาร์ตี้บ้านที่บางบัวทองเนี่ยค่ะ
รู้เห็นถึงการเสียชีวิตของลาลาเบลหรือเปล่า
ซึ่งวันนี้ก็จะมาฟังข้อมูลเหตุการณ์โดยละเอียดจากตำรวจสภบางบัวทองนี่แหละค่ะ
ว่ามีความเกี่ยวยงเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง จริงๆแล้วถ้าเราดูจากเหตุการณ์เราจะทราบอยู่แล้วว่าต้นเหตุมาจากไหนนะครับ ตอบด้วยภาพอยู่แล้ว แต่ต้นเหตุมาจากบางบัวทองบางบางบางบัวทองแต่ ตำรวจตอนนี้เขาก็มองว่ามันคนละเกี่ยว คืออย่างนี้ครับ อันนั้นต้องแยกเป็น
สิ้นใจที่ไหนแต่ต้นเหตุที่ทำให้เขาเสียมาจากไหนต้องแยกประเด็น อันนี้คือจุดที่ฝั่งเรามองว่า คนฝั่งบางบัวทองอาจจะมีส่วนรู้เห็น
ก็อาจจะเป็นเช่นนั้นครับอันนี้ต้องคุยข้อมูลกับพนักงานสอบสวนด้วย
ซึ่งทางเราเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนของทางบางบัวทองเป็นครั้งแรกครับ
ผมสงสัยครับสงสัยตั้งแต่วันแรกแล้วครับ
วันนั้นที่ผมไปตามเขาเขาบอกเขาไม่รู้จักกับน้ำอุ่น
เขาบอกว่าเป็นพริตตี้ที่จ้างมาด้วยครับ
เห็นครับผมเจอกับน้องครับซึ่งน้องประมาณชั่วโมงกว่าน้องเมาแล้วอะ
มันไวมากใช่ครับผมเจอน้องครับวันนั้น
ผมก็ยังแซวน้องเลยว่ามึงโดนตัวไหนเนี่ยทำไมไปไวจังอะไรอย่างนี้ครับ
ยังแซวน้องเลยเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ทราบเรื่องน้องเบลว่าน้องไปแล้วอย่างนี้
เรายังมองว่าน้องอาจจะไปกับใครก็ได้อะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนั้นเรายังไม่ทราบเรายังคุยเล่นกับพวกเขาอยู่เลยครับ
คือช่วงเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลแคบลง
คือที่บอกได้ชัดเจนก็คือลาลาเบลเสียชีวิตระหว่างที่อยู่กับนายน้ำอุ่น
นายรัชเดชวงธบุตรแน่นอน
ทีนี้ค่ะชุดพิสูจน์หลักฐานในที่เกิดเหตุจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบและเก็บหลักฐานอย่างละเอียดเพิ่มเติม
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยทับหนึ่งเก้าเก้าริมคลองสามอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ก็เป็นบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ที่ลาลาเบลนางสาวธิติมานรพันธ์พิพัฒน์
ไปร่วมงานปาร์ตี้ด้วยก่อนเสียชีวิต
นายนาธีสิทธิพงศาพรหรือตีนายชัยพลพันนาหรือคิว
ก็นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบคือทั้งหมดนี้เขาก็ถูกดำเนินคดีในส่วนของพริตติเดีย
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยพาเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
พิสูจน์หลักฐานนำเครื่องมือเครื่องกำเนิดแสงหลายความถี่ฉายแสง
อันนี้ค่ะเขาฉายแสงเพื่อหาร่องรอยของคราบอสุจิค่ะ

ก็จะมีเครื่องฉายแสงแบบนี้อันนี้มีจริงแล้วก็ตรวจสอบได้จริง
ภายในห้องบนห้องชั้นสองตรวจสอบหมดเลยนะคะ
จากการตรวจพบว่าทั้งหมด เก้า จุดจะแบ่งออกเป็นแบบนี้ค่ะ โซฟาในห้องที่จัดงานปาร์ตี้คือโซฟาสีแดง
ด้านในสุด พบสามจุด โซฟาตัวอื่นๆ อีกห้าจุด
บนที่นอนปิ๊กนิกที่อยู่บนห้องนอนชั้นสองอีกหนึ่งจุด
นี่คือจุดที่เจอคราบอสุจินะคะแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นคราบของใคร
ยังไม่รู้ว่าเป็นคราบอสุจิชัดเจนหรือเปล่าต้องตรวจสอบในห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมอย่างละเอียด
แต่ถามว่ามีคราบไหมมีคราบเก้าจุดเหมือนที่เล่าไปเนี่ยค่ะครับ
ก็ต้องไปรอผลต่อด้วยนะครับ ใช่ค่ะทางพันธุ์ตำรวจเอก
ศิรพบอนุสิริผู้กำกับสพบางบัวทองก็เลยบอกว่า
พิสูจน์หลักฐานก็ต้องเก็บรายละเอียดใหม่ทั้งหมดทั้งในห้องจัดงานเลี้ยง
ในห้องนอนก็มีคนแจ้งว่าถูกอนาจารย์ดังนั้นก็ต้องตรวจสอบเพิ่มอย่างละเอียดนะคะ
ส่วนผลการตรวจหาคราบอสุจิที่ผ้าห่มกับกางเกงขาสั้น
ว่าถูกอนาจารย์เพราะว่าตื่นเช้ามาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานผลนะคะ
ถ้าเป็นคราบอสุจิของใครมันก็ต้องไปดูต่ออีกแหละใช่ไหมว่า
ไปทำอะไรหรือว่าไปล่วงละเมิดใครหรือเปล่า
หรือว่าเป็นช่วงเวลาไหนไงเป็นวันที่จัดปาร์ตี้หรือเปล่า
หรือเป็นวันก่อนหน้านั้นมันก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดจริง
หรือถ้ามันติดอยู่แค่ตามวัตถุต่างในห้อง

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาในคิวในตีนางสาวเฟิร์สและนายปิงปอง
นี่เป็นสี่ในผู้ต้องหาในความผิดซ่องโจรแล้วก็อนาจารย์พริตตี้เดียนะครับ
แล้วก็ทนายความมาพบพนักงานสอบสวนสนบุคโลนะครับ
พื่อให้ปากคำในคดีการเสียชีวิตของลัลลาเบลนะครับ
ก็ให้ปากคำอยู่นานเกือบสี่ชั่วโมงนะฮะ
แม้ว่าจะเป็นผู้ต้องหาในคดีของพริตตี้เดียแต่เขาก็พยายามดูว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของลาลาเบลหรือไม่นะครับ
ทนายความของในตีบอกว่าการสอบปากคำวันนี้เป็นประเด็นเดิมนะครับที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้าน
ซึ่งตำรวจเคยสอบถามไปแล้วไม่มีเรื่องอื่นเพิ่มเติม
ตัวเองและลูกความไม่กังวลอะไรทั้งหมดเต็มใจมาให้ปากคำ
และตำรวจยังไม่ได้เรียกสอบปากคำบุคคลอื่นที่อยู่ในปาร์ตี้ที่บ้านบางบัวทอง
ขณะที่พริตตี้ที่ชื่อวาวาเป็นแฟนสาวของในรุ่ง ผู้ที่อยู่ในงานปาร์ตี้วันเกิดเหตุยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์จริง
แล้วเธอก็เห็นน้ำอุ่นอยู่กับเบลในงานแต่ตัวเองกลับออกจากบ้านมาก่อนไม่เห็นว่าน้ำอุ่นพาเบลออกมาในสภาพไหน
และยืนยันว่ารุ่งแฟนนุ่มไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ
วันนี้ได้นำหลักฐานเป็นคลิปวีดีโอแล้วก็ภาพลามกอนาจารย์ของหนึ่ง
ผู้ต้องหาปาร์ตี้บ้านบางบัวทองไปมอบให้กับพลตมตรีธนายุทธ์
วุฒิจรัสธำรงรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง หลังจากพบ
ว่าบ้านหลังนี้นะครับบ้านปาร์ตี้บางบัวทองแก๊งโซฟาแดงเนี่ย
แล้วก็มีภาพของหนึ่งในผู้ต้องหากำลังแสดงการมีเพศสัมพันธ์
กับหญิงสาวเผยแพร่ในกลุ่มลับต่าง ๆเรียกเก็บค่าบริการรายเดือน อืม
บาทต่อเดือนแต่ละกลุ่มมีสมาชิกหลักพันคนนะฮะก็เลย
ขอให้ตำรวจสืบสวนขยายผลหน่อยบอกว่านี่อาจเป็นเหตุผลที่
บ้านหลังนี้ต้องจ้างพริตตี้มา entertain อยู่บ่อยอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งคุณอาชญะบอกว่ามีคลิปเนี่ยโอ้โหสองร้อยกว่าคลิปใช่ค่ะบอก
ว่ามีสองร้อยสิบสามคลิปเป็นคลิปที่กู้ขึ้นมาได้จากโทรศัพท์มือถือของ
กลุ่มผู้ต้องหาแล้วก็จากบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องกับการจัด
ปาร์ตี้ที่บ้านหลังนี้ คือมันจะเกี่ยวข้องกับที่จ้างลาลาเบล
ไปในคืนนั้นหรือไม่อย่างไรเนี่ยไม่รู้แต่คุณอัจฉริยะบอกว่าบ้านหลังเนี้ยลักษณะเปิด
กลุ่มลับเผยแพร่เรื่องของการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็เก็บค่า
สมาชิก ทีนี้ตำรวจบอกว่าที่อ้างว่าแค่เล่นหุ้นจนมีสตังค์เนี่ยมัน
อาจจะไม่ใช่แล้วก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินของกลุ่มนี้
ด้วย อ่าแต่คลิปหลักฐานที่ได้จากคุณอาชิริยะตำรวจบอกว่าก็ต้อง
ไปตรวจสอบก่อนนะครับว่ามันเป็นคลิปจริงหรือไม่อย่างไรมีการ
ตัดต่อหรือไม่ยังไงเนี่ยนะฮะแล้วค่อยขยายผลต่อ ครับใช่ค่ะ